ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
แห่งนี้ถือว่าเป็นชุมชนนำร่องในการปลูกกระท่อม
ที่ถูกกฎหมายและได้รับอนุญาตตั้งแต่ปลายปีหกสาม

หลังจากที่มีการปลดล็อกเรื่องของการปลูกกระท่อมแล้วนะฮะ
วันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่เพราะว่าชาวบ้านเขาดีใจใหญ่เลย
และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือกระท่อมจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจแล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองกันนะครับ
และคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเจอกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบ

โอ้โหตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นใหญ่เลย
เรื่องของกระท่อมปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว

ถึงอนุญาตให้เป็นหมู่บ้านนำร่องฮะ
ก็คงจะเห็นว่าชาวบ้านในหมู่นี้ตำบลนี้

ได้มีการกินกระท่อมกันเยอะ
ใช้เป็นการทำนาทำ สวนทำไร่ครับ
อ่าฮะแล้วก็บางส่วนก็กินในเรื่องของการแก้โรค

และอีกอย่างหนึ่งที่ผ่านมาเป็นเรื่องของผิดกฎหมาย
เขาก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ก็เอาพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นำร่อง
ผู้ใหญ่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องฮือฮาแล้ว
คนก็สนใจทั้งเรื่องของใบกระท่อม

และเรื่องของการขยายพันธุ์
ผมเห็นพี่เขาทำอะไรกันอยู่ผู้ใหญ่
ตอนนี้ก็มีคนสั่งพืชกระท่อมกันเยอะ ครับ
เนี่ยเหรอฮะ ก็เลยมีลองทดลองติดตากระท่อมจากกระต้นกระทุ่มมาเป็นกระท่อมกันอยู่ ครับ
เขาก็ไปเอาต้นกระทุ่มมา แล้วก็ไปตัดยอดกระท่อมมา อ่าฮะ
เพื่อที่เอามาเสียบตา ทดลองแล้วก็ส่งขาย อ๋อ

ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย สามร้อย
เพราะว่าคนมองว่ามันจะเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตด้วย

อันนี้ผู้ใหญ่จะส่งเสริมยังไงต่อให้คนในชุมชนครับ
มีในรูปของบริษัท เข้ามาติดต่อเรื่องเกี่ยวกับใบ ครับ
เขาจะเอาไปทำเป็นยา แคปซูลอะไรประมาณนี้ค่ะครับ อืม

ค่ะแต่ก็ต้องไปขออนุญาตเลขาปปสก่อน
ว่าเราจะต้องทำอะไรมั่งต้องผ่านออยด้วยอะไรด้วย

ใช่ค่ะอันนี้เขาก็เอาต่อลงลงดินแล้ว
พอมันเป็นเป็นดีอะไรดีลงรากดี เขาก็เอายอดมาเสียบครับ

เห็นว่าที่ชุมชนแห่งนี้มีตั้งสี่ร้อยกว่าต้น
ผู้ใหญ่พาผมเดินไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ว่าว่าสวนตรงไหนของชาวบ้านที่เขาปลูกไว้บ้าง
และตอนนี้ผมเดินลุยสวนมาอยู่กับป้าเม้า
โอ้โหขออนุญาตใช้พื้นที่หน่อยนะป้าเม้าสวัสดีครับ

เมามีต้นกระท่อมกี่ต้นฮะ

โอ้โหนี่เยอะที่สุดในชุมชนไหมฮะ

ตามมาผมถามถึงเรื่องของการเก็บใบอะไรต่างขาย
เก็บขายยังไงบ้างได้รายได้ขนาดไหนฮะ

ยังไม่นับแบบโอ้โหเป็นสิบสิบต้นแบบนี้นะฮะ
เมาเห็นว่ามันมีสายพันธุ์ด้วยใช่ไหมอันนี้สายพันธุ์อะไรฮะ

คุณป้าลักษณะมันแตกต่างกับสายพันธุ์อื่น มันมันหนากว่าเห็นไหม
ลายเนี่ยมันจะผิดกับไอ้นู้น เออขา แตงกวาอะไรน่ะนะ อ๋ อ
คือลายมันจะต่างกันไอ้เส้นใบต่างมันต่างกัน
ไปดูพันธุ์อื่นในสวนคุณป้าอีกหน่อยไหม

ก้านแดงอยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับคุณป้าป่ะ
เรามาอีกต้นแล้วคุณแม่อันนี้สายพันธุ์อะไรฮะ?

ก้านแดงเมื่อกี้มันแตกต่างกันเนาะก้านใบเป็นสีแดงชัดเจนเลยฮะ
แล้วขอดูใบหน่อยอันนี้สายพันธุ์อะไรครับคุณป้า
ขาวไอ้ขาวแตงกวา อ๋อ

เส้นมันจะชัดอะ ขาวๆอะนะเส้น ครับ
เขาเรียกแมงดาค่ะ พันแมงดา มาดูยังไง
ฮะ ครับ เส้นก็ชัดเหมือนกันเนี่ย ใบจะหนา

จะเหนียวเด็ดจะเหนียว อ๋อมันก็จะเหนียวเหนียวกว่า นี่ครับพอสัมผัสมันจะหนากว่าเหรอครับ เหนียวกว่าพวกโน้น หนากว่าหนากว่า อย่างเงี้ยวิธีการเด็ด
อะไรยังไงบ้างป้าม้าลองสาธิตให้ดูหน่อย มันเป็นคู่สามนะนี่เราเด็ดไปแล้ว
อันนี้เด็ดไปแล้ว เด็ดไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
ตามข้อเนี่ยเราเด็ดไปแล้ว อ๋อจริงต้องต้องรอเป็นคู่สาม
แล้วก็มีคู่สองคู่สาม ครับทำไมถึงต้องเป็นคู่สาม
มันให้มันแก่ อันนี้ยังอ่อนอยู่แล้วก็เว้นไว้อ๋อให้มันแก่
เดี๋ยวอีนี้มันก็ออกมาอีก สามอาทิตย์ก็เด็ดรอบนึง
ต้นหนึ่งก็สักเดือนครึ่งก็เด็ดสองรอบแล้ว
ปลูกยากไหมฮะ ไม่ยากอันนี้ก็คือปล่อยเขาโตเลยไม่ยาก จ้ะ
ปล่อยเขาโตเลยแล้วก็ บำรุงเงี้ยเอาอะไรต่ออะไร ครับ
บำรุงฮอร์โมนมั่งอะไรมั่ง ฉีดยามั่งอ่าฮะ
ราคาหน้าสวนล่ะป้า กิโลหนึ่งเหรอ ก็มีห้าร้อยเนาะ จ้ะ
โอ้โหก่อนปลดล็อกกันราคาสูงหน่อยห้าร้อยบาท
หลังปลดล็อกแล้วราคาจะลดลงหน่อย สี่ร้อย สามร้อย จ้า
ก็ต้องคาดเดาราคากันเพราะว่ามันจะเกิดการแข่งขัน
รู้สึกยังไงที่เขามีการปลดล็อกต้นกระท่อมหรือว่าใบกระท่อมอะไรต่างเหล่านี้ฮะ
ก็ดีนะเพราะถูกกฎหมายนะ อ่าฮะ
ตอนไม่ปลดล็อกราคามันก็จะดีนะ
เราก็พูดตรงๆกันเลยนะ อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าหมายถึงว่าปลดล็อกแล้วมันมีการแข่งขันเนาะ
เมาเนอะคนอื่นเขาก็จะปลูกได้ขอบคุณคุณป้าเมาครับขอบคุณครับ
ไปดูในสวนมาแล้วคราวนี้ต้องมาเจอคนกินหน่อยลุงเมี่ยงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ลุงเมี่ยงจะเตรียมพร้อมจะเด็ดแล้วใช่ไหมฮะ
เมี่ยงเนี่ยกินมาตั้งโอ้โหกี่สิบปีแล้วสามสิบปีได้แล้วสามสิบปีกินเพื่อเป็นยา
กินเพื่อทำงาน แล้วก็เป็นยาแก้เบาหวงเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย ครับ อ๋อครับ
เด็ดให้ดูดีกว่าว่าเอ๊ะใบไหนมันต้องเลือกยังไงแล้วกินยังไงครับ ครับ อันนี้นะ
ต้องเลือกใบอย่างเงี้ย ไอ้ใบปลายปลายใบยอดเนี่ยยังกินไม่ได้ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
เลือกใบแบบนี้เนี่ย กินเนี่ยเราก็พับอย่างนี้ ครับ
พออย่างนี้ลูกก้านออก อ่าฮะ
เคี้ยวไว้อย่างนี้ครับเหมือนเคี้ยวหมาก
อือฮึ แต่เราจะไม่กินกากเราเราเคี้ยวเคี้ยวไปแล้วก็ดูดน้ำกินไปเรื่อยๆ อ่าฮะ
พอนั่นแล้วเราคายคายกากทิ้งไป กินเข้าไปมันจะไปอุดตันลำไส้ ครับ
รสชาติมันต่างกันไหมฮะ อย่างเหรียญทองอย่างนี้ต้นนี้เหรียญทองนะ อ่าฮะ
มันจะไม่ค่อยขม ถ้าเกิดเป็นแมงดาหรือหรือก้านแดงเนี่ย ครับ ครับ
มันจะขมกว่านี้ไอ้พวกนั้นอะมันจะออกฤทธิ์มากกว่านี้
สรรพคุณทางยาเยอะกว่า วันหนึ่งกินเยอะขนาดไหนฮะ โอ้โหสามสิบใบ ประมาณสามสิบใบ อืม
มันเป็นปริมาณที่พอเหมาะไหมคุณลุง ผมก็คิดว่าผมกินน้อยไม่เยอะเท่าไหร่นะ
บางคนเขากินถึง ห้าสิบหกสิบใบ โอ้โห ลุงเมี่ยงมองยังไงตอนนี้เขาปลดล็อกแล้ว
ดีใจมากคือเขาปลดล็อกแล้วเราก็ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆเจ้า หน้าที่นะ อ่าฮะครับ
ขอบคุณลุงเมี่ยงนะครับครับขอบคุณครับครับครับ